แล้วอยากจะไปเสริมสิริมงคลดิฉันจะพาไปที่นี่เลย
โดยเฉพาะสายพญานาคห้ามพลาดค่ะ
สวยมากคุณขาเชื่อไหมว่าเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ

คปรกภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร

วัดแห่งนี้นะสายมูสายพญานาคเนี่ยนะ
รวมไปถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
เขามักจะมากราบไหว้ขอพรกันเสริมสิริมงคล
จริงเขาบอกขอได้ทุกเรื่องเลยนะ
ส่วนประวัติของวัดเนี่ยเดิมทีนะคะ

เนื่องจากว่ามีป่าปกคลุมโดยรอบ
แล้วเมื่อสมัยราชการที่สามราชการที่สี่เนี่ยค่ะ
มีพ่อค้าเรือสัมเภาชาวจีน
ซึ่งเป็นผู้ที่เลื่อมสายศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
คิดในการเริ่มบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้น
แล้วก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูปปางมารวิชัย
มีพญานาคเจ็ดเซียนมาจากเมืองสุโขทัยด้วย
เอามาประดิษฐานเอาไว้ในวิหารแห่งนี้
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้เลย
ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าวัดนาคปรกนะคะ

พระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือปางนาคปรกด้วย
เขาก็จะนิยมมาไหว้ขอพรกันที่นี่

สวยงามมากแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นให้กราบสักการะ
กราบไหว้อีกเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ
ในช่วงวันหยุดแนะนำแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางออกนอกกรุง
มีโอกาสก็ลองไปสักการะดูได้ไหว้พญานาคในกรุงเทพแบบใกล้แล้วก็สวยงามไม่แพ้ที่ต่างจังหวัดเหมือนกัน
สายพญานาคน่าจะต้องปักหมุดเอาไว้อีกที่หนึ่งเหมือนกัน